ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้นะคะคือตัวนักร้องสาวท่านเนี้ย
โพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกกำลังยืนร้องเพลงอยู่บนเวทีค่ะ
ตกใจกันทั้งงานเลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะอยู่ดีเธอวูบเป็นลมแล้วร่วงไปเลย
คาเวทีเลยต้องมาแบบพยุงแล้วก็พาเธอลงมาค่ะ

ก็แล้วเหมือนใบมะพร้าว หัวใจ หัวใจสลายตายตายตายตายตาย ไปไปไป ไม่กล้ามาพัวไม่กล้ามาพัว หลบตีนหลบตีน หัวใจมัน
นี่ค่ะคือนักร้องสาวท่านนี้เป็นคนโพสต์คลิปนี้ในติ๊กต๊อกนะคะ
เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์ค่ะสำหรับคนทำงานหนัก
มีภาระหน้าที่ในแต่ละวันเยอะมาก

ไลน์ไหนจะรับจ้างร้องเพลง
ไหนจะต้องดูแลพ่อสามีที่ป่วย
ได้นอนวันหนึ่งสามชั่วโมงเต็มที่สี่ชั่วโมง

ตามคลิปนี้เธอเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุก็ร้องเพลงอยู่ในงาน

จากนั้นหน้ามืดพยายามจะฝืนค่ะ
พยายามประคองตัวเองแต่ไม่ไหวจริงก็เลยเนี่ยล้มไปคาเวทีเลย

แต่ว่าล่าสุดตอนนี้อาการเธอปลอดภัยแล้วค่ะ